มาอีกรายหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการใช้สื่อโซเชียลในทางผิดค่ะ
วัยรุ่นจังหวัดยะลานะคะเขามีการโพสต์เฟซบุ๊ก
แต่ว่าเป็นการโพสต์เฟซบุ๊กขายทั้งยาบ้า
ขายทั้งปืนเถื่อนโพสต์หราเลย
ตอนนี้ตำรวจเขารู้พิกัดแล้วนะคะแล้วก็กำลังเตรียมที่จะรวบตัวกันอยู่
โลกออนไลน์มีการแจ้งเบาะแสมาค่ะ เป็นผู้ใช้งาน Facebook ที่ใช้ชื่อว่าตือลออีแกซาเดงมาม่า
สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยคนนี้เขาโพสต์รูปภาพการขายยาบ้า
ที่มีการแบ่งบรรจุในหลอดกาแฟพร้อมจำหน่ายกว่า สองร้อย เม็ดเป็นยาบ้าชนิดสีส้มและสีเขียว
เสื้อลายพรางทหารพร้อมปืนพกสั้นโชว์หราบนเฟซบุ๊กอีกเหมือนกัน
พอภาพและข้อความแบบนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ
ทั้งการว่ากล่าวตักเตือนการเรียกร้องให้ตำรวจเข้าไปดำเนินการ
โดยจากข้อมูลที่ระบุตำแหน่งที่อยู่ของวัยรุ่นคนนี้เนี่ยระบุว่าอยู่ในเขตเทศบาลนครยะลา
ตอนนี้ก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความชัดเจนแล้วก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ